ก็ย้อนไปดูความสำเร็จของนักฟุตบอลไทยครับทั้งฟุตบอลชายฟุตบอลหญิง
ปรากฏว่าธีรทรบุญมาทันเนี่ยคว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมแห่งปีครับ
แล้วก็กำลังจะเปิดฉากใหม่แล้วนะครับในช่วงเดือนสิงหาคมนี้
ทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด รางวัลนะครับไฮไลท์นี่คือนักเตะยอดเยี่ยมแห่งปี
ของบีจีแล้วก็ธีรทร ของบุรีรัมย์สุดท้ายเป็นเจ้าอุ้มนะครับ
เพราะว่ารางวัลนี้เนี่ยเขานับผลงานทั้งทีมชาติแล้วก็สโมสรด้วย
โมสรอาจจะมาทีหลังนะครับเพิ่งกลับมาจากเจลีกแต่ว่าสุดท้ายผลงานทีมชาติเนี่ย
ก็พาทีมชาติไทยคว้าแชมป์อาเซียนคลับได้ก็ถือว่าไม่พลิกโผนะครับ
ถ้าใช้เกณฑ์ในการตัดสินแบบนี้ส่วนรางวัลอื่นๆครับที่น่าสนใจ
ก็มีรางวัลผู้เล่นทรงคุณค่าของไทยลีกได้แก่สุประชัยใจเด็ดนะครับ
เป็นของกฤษฎากาแมนก็คือดาวรุ่งยอดเยี่ยมนั่นแหละครับ
รางวัลลูกยิงสุดสวยนะครับประตูแห่งปี
เปิดให้กับแฟนบอลไทยโหวตตกเป็นของสหรัฐอยู่เย็น
ถึงแม้ว่าจะมาในช่วงเลขสองก็ตามนะครับ
ส่วนรางวัลประตูสุดสวยลูกนี้ครับ

ยิงใส่ตีมอร์ครับประตูที่สองให้กับทีมไทยชนะไปสอง
ในรอบแบ่งกลุ่มของศึกอาเซียนคลับ
ทีมล่าสุดติดทีมยอดเยี่ยมมากสุดสามคนนะครับ

ประตูก็เป็นกำพลปฐมอัคกุลจากราชบุรี

และแฮมิตันโซเรสจากหนองบัวพิชยะครับ